คืออย่างนี้เธอไปกินผัดไทยกับเพื่อน
แล้วจู่ก็มีแฟนคลับยกกล้องขึ้นมาถ่าย
จากนั้นก็มีผู้ใช้ทวิตเตอร์รายหนึ่งค่ะ

ซึ่งข้อความนี้แหละที่ทำให้เกิดประเด็นดราม่าขึ้นนะคะ

คือเขาใช้ชื่อย่อของมินพีชยาว่ามพชยมาทานผัดไทยกับผู้ชาย
แล้วมียกลูกค้ายกกล้องขึ้นแอบแล้วมีลูกค้ายกกล้องขึ้น
แล้วเขาก็โพสต์เป็นข้อความเหมือนข้อความคำพูดอะ แอบถ่ายเหรอคะ อืมค่ะ
ลบไหมคะลบด้วยนะคะแถมทำน้ำหกลงพื้นกระเด็นโดนโต๊ะข้างๆแล้วเฉย
โดยข้อความดังกล่าวค่ะถูกรีทวิตอย่างรวดเร็วนะคะ
พร้อมกับคำถามตามมาว่าหมายถึงใคร
ต่อมามีผู้แสดงตัวเป็นผู้จัดการส่วนตัว
ของนางเอกคนดังมินพีชยาเข้ามาขอให้ลบข้อความนะคะ
เพราะทำให้ดาราสาวได้รับความเสียหาย
และอาจจะมีการดำเนินการทางกฎหมาย
ที่ทั้งสองฝ่ายจะงัดข้อกันเล็กน้อยนะคะ
และในที่สุดเจ้าของข้อความก็ได้ลบทวิตดังกล่าวออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ในขณะที่มินพีชยานะคะได้โพสต์รูปรูปผัดไทยร้านดังกล่าว

ว่าตัวเองไม่กล้าเข้าไปขอถ่ายรูปกับนางเอกชื่อดัง

โดยไม่คิดว่าจะกลายเป็นเรื่องราวขึ้นมาได้ค่ะ อืม
ว่าเข้าใจเรื่องสิทธิส่วนบุคคล
ไม่ว่าเป็นดาราหรือคนทั่วไปก็ไม่มีสิทธิ์ละเมิดทั้งสิ้น
ก่อนจะเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างละเอียด
และยืนยันเรื่องที่ตนทวิตเป็นความจริงค่ะ
ทางด้านผู้จัดการส่วนตัวของมินพีชยา
ก็ได้ออกมาชี้แจงข้อเท็จจริงกับผู้สื่อข่าวบันเทิงไทยรัฐนะคะ
นักแสดงสาวไปรับประทานอาหารที่ร้านดังกล่าวจริงหลังเลิกงานประมาณห้าทุ่ม
โดยยืนยันว่ามินใช้คำพูดที่สุภาพอ่อนโยน
ไม่ใช่ออกคำสั่งตามที่มีคนทวิตข้อความผ่านโซเชียลมีเดีย
โดยนักแสดงสาวเอ่ยปากขอโทษแฟนคลับ
เขาพูดว่าอย่างนี้ขอโทษนะคะขอให้ลบได้ไหมคะ

เพราะว่าตัวเองอยู่ในสภาพที่ไม่พร้อมถ่ายรูป

ส่วนเรื่องที่ทำน้ำหกผู้จัดการมีนพีชยาชี้แจงว่า
เมื่อทำน้ำหกใส่เพื่อนของมินจึงช่วยกันจัดการตัวเอง
และไม่ได้สังเกตว่าน้ำกระเด็นโดนใครบ้าง
แต่ยืนยันว่าไม่ได้มีเจตนาทำให้ใครได้รับความเดือดร้อน
ส่วนหลังจากนี้หากเจ้าของทวิตข้อความดังกล่าว

ที่ทำให้นักแสดงที่อยู่ในความดูแลได้รับความเสียหาย
ก็คงจะต้องดำเนินการตามกฎหมายต่อไปค่ะ